คุณผู้ชมคะเวลาฟังความเนี่ยต้องฟังทั้งสองด้านนะคุณผู้ชม
เราฟังทางฝั่งของพีชพัชระไปแล้วคราวนี้มาฝั่งของแพทิเซียกูธกันบ้าง
สดร้อนเลยค่ะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
ที่เซียกูธออกมาเปิดใจทั้งหมดกับเรื่องราวการเลิกรากันนะคะ
ระหว่างเธอกับพีชพัชระและถือว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรกของเธอ
ตั้งแต่มีข่าวลือกระทั่งกลายมาเป็นข่าวจริง
และสาวแพทย์ต้องทนกับกระแสโจมตีอย่างหนักหน่วงอย่างที่เราได้อ่านคอมเมนต์กันไปนะคะ
โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมาหลายวัน
เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยว่าเรื่องราวมือที่สามมีส่วนทำให้รักครั้งนี้เนี่ยต้องพังลงจริงหรือไม่
และไฮโซโน้ตวิเศษน้องชายของสามีชมพู่อารยาเนี่ยคือคนที่เข้ามาดามใจคนใหม่จริงหรือเปล่า
เราไปฟังทั้งหมดนี้จากปากของเธอกันเลยค่ะ
มันเป็นมันเป็นการตกลงของเราทั้งคู่ค่ะแล้วก็ปัญหามันก็มีมาสักพักแล้ว
แต่ที่เราตัดสินใจที่จะใช้คำว่าเลิกจริงก็คือช่วงที่หนูเพิ่งไปต่างประเทศค่ะ
ระหว่างหนูกับพี่โน๊ตหนูเพิ่งได้เจอพี่เขาที่งานเราก็เลยได้รู้จักกัน
ตอนนี้นะคะไม่ได้สนิทอะไรกันคืออยู่ในฐานะคนรู้จักกันจริงเท่านั้น
ใช่ค่ะมีพี่ที่เป็นเพื่อนพี่โน๊ตซึ่งหนูก็รู้จักเพราะว่าเจอกันที่งานใช่ไหมคะ
แล้วก็เขาก็ชวนไป celebrate งานวันเกิดกินข้าวปกติ ซึ่งหนูก็ไปเพราะว่าหนูรู้จักพี่ๆเขา
แล้วในฐานะที่หนูก็เป็นรุ่นน้องแล้วก็หนูก็ ก็อยากจะไปไป have fun แล้วก็ไป celebrate กับเขาจริงๆ หนูก็หนูก็ไปค่ะ
มันก็แค่แซวกันไปแบบมันแซวอะค่ะพี่แล้วก็ มันก็คือการแซวกันนะคะในฐานะเพื่อน
กับน้องเตอร์หนูก็รู้จักเพราะว่าเขาเป็นรุ่นน้องที่คณะค่ะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเอาชื่อน้องมามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะแพทย์รู้สึกว่าการที่เราคบกันต่างฝ่ายก็ต้องปรับเข้าหากันนะพี่แล้วก็เราก็ให้โอกาสกันทั้งคู่
แล้วที่เขาบอกว่าคำว่าไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่หนูไม่ได้โกรธเขาเลยนะคะหนูหนูขอโทษนะคะหนูหนูไม่ได้หนูเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พีทพูด
แล้วหนูรู้สึกว่าพอหนูทบทวนจริงแล้วที่ผ่านมาทุกอย่างหนูว่าหนูก็คิดดีแล้วแล้วหนูก็ทำเต็มที่แล้ว
แต่หนูก็เป็นคนนะคะแล้วหนูอาจจะเคยทำผิดพลาดมาหนูเคยทำผิดทำถูกแต่หนูก็ถือว่ามันก็เป็นบทเรียนของหนู
แบ๊วใสคือหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนูแบ๊วใสตั้งแต่แรกอาจจะเป็นเพราะว่า พี่พี่รู้สึกไหมล่ะคะว่าหนูหนูตั้งแต่ที่หนูเข้าวงการมาหนูพูดอะไรหนูก็หนูก็ตรงอะ นะ
เอาจริงๆ พูดตรงๆ คุณผู้ชมผิดคาดนิดนึงตอนที่ดูไลฟ์เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานและหลายคนพอทราบว่าวันนี้แพทริเซียจะมีการแถลงข่าวใช่ไหม หลายคนบอกเชื่อเหอะเดี๋ยวมามุกน้ำตาแตก แน่นอน แต่ปรากฏว่าไม่ร้องสักแอะ ไม่มีสักหยด้ ให้ได้เห็นเลยนะคะ ค่ะค่ะ น้ำตาแตก แน่นอน โอ ค่ะ
พอแพทิเซียไม่ร้องไห้ชาวเน็ตก็มาอีกเหมือนกันหนักเลย
หมดรักเขาแล้วล่ะสิเธอถึงไม่ร้องไห้แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
บางคนก็บอกว่า เธอตอบไม่ตรงคำถามคือนัก ข่าวจี้ถามจี้ถามจี้ถามแต่แถไปแบบไม่ตรงคำถามอันนี้คือสิ่งที่ชาวเน็ตเขาเม้นต์มาใน ไลฟ์นะ คือนานาจิตตังอะ ค่ะ อืม
แล้วก็อะไรนะพีชพัชระมีการพูดคุยกันด้วยครั้งล่าสุดเมื่อวานใช่ไหมพลอย
โทรมาให้กำลังใจกันนะคะก็อย่างที่บอกไปแหละฟังความสองข้างแล้วก็พี่โน๊ตเนี่ย
อย่างที่เขาบอกไปว่า เออ ฝั่งที่สามใช่ไหม
คนที่สามเนี่ยก็คือเพิ่งรู้จักกัน

แล้วหมีล่ะมันมาได้ยังไง
เขาก็บอกว่าเป็นการแซวกันหยอกขำ

ไม่สนิทอย่าติดหมี เขาบอกเอาไว้แบบนี้

พวกเราชาวเน็ตเนาะเผือกกันอย่างพองามแล้วกัน